มีเลขเด็ดกันหรือยังเดี๋ยวไปดูนี่ดีกว่า
เขาบอกจอมปลวกสุดแปลกแปลกยังไงตามในหัวเขียวข่าวเด็ดจ้ะ
ที่บอกว่าแปลกแปลกยังไง
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกคุณขวานอย่าอย่าเห็นมาเยอะแล้วจอมปลวกแปลก
คุณผู้ชมดูอันนี้แล้วลองจินตนาการให้คุณก๊อฟกับเชอรี่บอกสิว่าคล้ายอะไร อ่าคล้ายอะไรคล้ายอะไร โอ้ยมีแหลมๆขึ้นมา ก็เหมือนพญานาค
คล้ายกับเขาบอกว่าช้างนั่งคุกเข่าชูงวง เนี่ย นี่เป็นไง จินตนาการ

อยู่ที่บ้านไผ่หมู่แปดตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีที่ปราจีนบุรี

ชวนกันไปไหว้ขอโชคลาภส่องหาเลขเด็ดกันค่ะ
ป้าแววอายุห้าสิบห้าปี
แววบอกโอ๊ยหนูเอ้ยป้านี่แหละคนแรกเลยที่เห็นจอมปลวก
ป้าบอกแบบนี้มาเจอโดยบังเอิญ
เสร็จแล้วลองเอ๊ะอะไรแปลกมันคืออะไร
เดินเข้าไปดูใกล้ๆอ๋อจอมปลวกนี่เอง
แล้วก็รู้สึกนะตอนแรกมองเหมือนคล้ายพญานาคเหมือนที่คุณก๊อฟบอก
แต่มองไปมองมาเอ๊ะมันก็คล้ายช้างชุงงวงนะ
นำไปเสี่ยงโชคงวดที่ผ่านมา
ปรากฏงวดที่ผ่านมาค่ะ
ป้าแววถูกรางวัล
หลังจากนั้นนะคะเขาบอกว่าไม่ได้มาอีกเลยแต่กลายเป็นคนแถวนั้นเขาบอกว่าจอมปลวกที่ป้าเคยมาเจอมันสูงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ
รูปร่างเปลี่ยนไปคล้ายกับช้างนั่งคุกเข่าชูงวงไหว้พระคราวนี้ค่ะมั่นใจว่าจะมีคนได้โชคได้ลาบกันอีกแน่
มองเห็นตัวเลขตัวเลขเลขอะไรอะเดี๋ยวฟังการวิเคราะห์กันหน่อยค่ะ
มองมาตรงนี้เหมือนแปดด้วย มองมายืนห่างๆประมาณว่าเหมือนเลขแปดตรงเนี้ยหกแปด
แล้วแต่คนจะมองนะตรงเนี้ยเหมือนเลขแปด อุ้ย คุณเห็นอะไร
คะจากการวิเคราะห์ของคุณค่ะ อะไรอะ อะไร เป๊ะเลย เป๊ะเลย นั่นแหละ อะไร
ที่เขาพูดเมื่อกี้เลย หกด้วย เห็นไหมเลขหกมีเลขหก แปด แปด มามามีหก
มีแปดเขาบอกมีหนึ่งมีหกด้วย ใช่ คุณผู้ชมดูเป็นศิลปะนะ
เพราะมันขึ้นอยู่ที่จอมปลวก เอาจริงดิฉันไม่เห็นอะไรเลย
นอกจากความรกร้างดิฉันกลัวงูมาก ดูภาพแล้วดิฉันกลัวงู
ลองดูแล้วแต่ละกันนะคะ
คุณผู้ชมไปต่อกันที่วัดเขาดินโพธารามราชบุรีกันหน่อยดีกว่า
ที่นี่นักเสี่ยงโชคเขาเดินทางกันไปนี่เลยวิหารหลวงพ่อผูกค่ะ
หลวงพ่อชัวนั่นเองอดีตเจ้าอาวาสวัดเขาดิน
มรณภาพไปหลายสิบปีแล้วนะจ๊ะ
เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันก็เลยสร้างรูปเหมือนมา
ประดิษฐานในวิหารอดีตของเจ้าอาวาสสององค์
ให้ชาวบ้านเข้ามากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบนะคะ
คุณเดียเนี่ยอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วคุณเดียคนนี้เข้ามา
ขอโชคจากหลวงปู่ทั้งสององค์
เดินทางมาไกลค่ะก็มาขอพรไปถูกลอตเตอรี่
ติดต่อกันหลายงวดก็เลยขอขออีกสักงวดแล้วกันนะคะ
เขาได้เลขหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสอง

แล้วเขาบอกว่างวดนี้นะถ้าถูกรางวัลจะนำขนมจีนน้ำยาป่า

แล้วก็ประทัดเอามาถวายแก้บนกันไป
จากการพูดคุยค่ะกับคนขายลอตเตอรี่ในวัด

ก็จะขอจากการจุดทูปเสียงทายตัวเลขนี่แหละ
เขย่าเซียมซีเมื่อถูกนะ
ถ้าเกิดคุณไปขอที่นี่ต้องไปแก้บนด้วยขนมจีนแกงป่าท่านชอบ
ผลไม้ดอกไม้พวงมาลัยแล้วก็ประทัดนะคะ

ส่วนใหญ่เขาบอกว่ามาถามหาลอตเตอรี่แล้วเราถามแม่ค้า

เขาบอกว่าเลขหนึ่งสองเนี่ยขายดี

ก็อีกเลขที่หมดแผงแล้วเหมือนกัน
เอาเป็นว่าเลขเยอะซะละเกินคุณผู้ชม
ฟังข่าวเราก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะจ๊ะ
เมื่อวานวันเด็กนะพ่อแม่เขาพาลูกเขาไปเที่ยวใช่ไหม
วัดทรงเสวยเขาก็มีกิจกงกิจกรรมอะไรวันเด็กกันไป

จริงเหรอไปส่องได้เหรอ
แม่ก็ต้องมาหาเงินค่าขนมลูกหน่อย

เออนี่ เมื่อวานโอ้ย รถไฟฟ้าเต็มไปหมดเลย แก้บนใช่ไหม
รถไฟฟ้ารถจักรยานรถสำล้อของเล่น

คนเอามาแก้บนใช่ไหมแต่มันใช้ได้
ก็เอามาแจกให้กับเด็กสิ เออเอามาแจกต่อให้กับเด็กด้อยโอกาสในวันเด็กแห่งชาติ อุ้ยดี
แล้วก็ขนมขนมกันไปแล้วเขาทำทุกปีอยู่แล้ว ส่วนคุณพ่อคุณแม่อย่างที่ผมบอกว่า ดีจัง
เด็กไปรับของจากพระก่อนนะลูกนะเดี๋ยวพ่อไปขอหาเลขก่อนนะลูกนะ
ก็ไปเสี่ยงโชคติดไม้ติดมือกันไปนะได้เลขจากอะไรล่ะอะลูกเขาได้คันไหนมาเอ้ยทะเบียนไหนสิลูกเนี่ยดูทะเบียนสิ
อะไรอย่างเงี้ย ทะเบียนนี้ เดี๋ยวพ่อเอาเลขทะเบียนนี้ไปไปเสี่ยงโชคแล้วกันนะเออไปซื้องวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ เออ แน่
ลูกก็ได้ของเล่นพ่อแม่ก็ได้เลข
นี่ของเล่นแบบนี้ก็หลายตังค์นะเนี่ย เอากลับไปเล่นก็ถือว่าเป็นการใช้ แพงแพง

เมื่อกี้เลขคุ้นไหมเลขเหมือนเมื่อสักครู่ที่ฉันอ่านไงสองห้า
ว่าพ่อแม่คงคิดว่าก็ถือว่าเป็นของมงคลเนอะพระท่านก็แจกให้อีกต่างหากนะคะ
ดูนี่กันหน่อยค่ะเห็นแล้วคุณจะอิจฉาเขาค่ะ
เขาพลอดรักกันแบบสุดๆอิจฉาไหมลองดูแล้วกัน
พันกันอยู่นะเหรอ บ้านนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ย

ทับหนึ่งอืม โอ้ย แต่หวยออกวันที่สิบเจ็ดอีกต่างหาก
เออ ไหนคะใครพอดรักกันคะดิฉันมองไม่เห็นค่ะไหนล่ะ

มุดอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ งู
งูจ้า โอ้โห คนออกไปเสียงดังอีลงชงเชงอย่างนั้นยังไม่ผละออกจากกันเลยนะจ๊ะ
แม้งูเขารักกันเขาพลอดรักผสมพันธุ์กันค่ะ
แล้วก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้พี่เจ้าของบ้านก็หัวเราะชอบใจอยู่แบบนั้น
ก็หวังว่าแหมถ้างูเข้ามาพลอดรักกันขนาดนี้คงจะได้เป็นเศรษฐีกับเขาบ้าง
งูทางมะพร้าวยาวประมาณเมตรห้าสิบนะคะคุณผู้ชมค่ะอยู่ในบ้านเลขที่จุด
ปิดไปก่อนเอออันนี้ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเซาค่ะ
บ้านของคุณสมนึกนะคะอายุหกสิบสามปี
เจ้าหน้าที่มาถึงก็เอาอุปกรณ์เนี่ยที่เตรียมมามาคีบงูออกจากชั้นไม้วางทีวีตรงนี้ไป
ีบงูตัวแรกออกมาได้งูตัวที่สองบอกอย่าเอาคู่ฉันไปสิ
รัฐไม่ยอมปล่อยค่ะแม้ตัวติดกันแบบนั้น
กว่าจะเอาออกมาได้ไม่ใช่ง่ายนะคะ

บอกว่าตอนแรกเห็นงูเลื้อเข้าไปตัวเดียว
พอเดินกลับไปดูอีกรอบนึงอ้าวทำไมมันมีสองตัว
ถามว่ากลัวไหมลุงสมนึกบอกโอ้ไม่กลัวหรอกนะคะ
เชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะมาให้โชคแน่นอน
บ้านเลขที่จัดกันไปบอกดีไหมนะ
อยากต้องบอกแล้วล่ะ อ๋อเหรอสิบเจ็ดทับ
หนึ่งค่ะ อืมนะ แหม สวรรค์ล่ม